กระทรวงมหาดไทยก็มีการสั่งผู้ว่าราชการ สิบสี่ จังหวัดนะคะให้เตรียมพร้อมรับมือกับ
อุทกภัยดิน ถล่มแล้วก็คลื่นลมแรง ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยนะไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมเลยทีเดียวนะคะอืมครับ
ดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าช่วงกลางตุลาคม
ธันวาคมบริเวณภาคใต้เนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลของ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย
ส่งผลให้มีฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อน
เคลื่อนเข้ามาใกล้หรือว่าเข้าสู่ประเทศไทย
บริเวณภาคใต้ได้ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการเตรียมรับกับสถานการณ์
ดังกล่าวสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
รวมถึงเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เตรียมพร้อมค่ะในการป้องกัน
แล้วก็แก้ปัญหาอุทกภัยดินถล่มและคลื่นลมแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
โดยต้องให้ความสำคัญกับการแจ้งเตือนประชาชนอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง
แล้วก็ทั่วถึงในทุกช่องทางเพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อมูล
เตรียมความพร้อมของภาครัฐช่องทางการรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง
และก็แนวทางการปฏิบัติรวมถึงช่องทางการแจ้งข้อมูล
หรือว่าขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐด้วย นอกจากนี้นะคะ
ก็ให้ติดตามวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์สภาวะอากาศ
สภาพน้ำน้ำหลากต่างๆคลื่นลมในทะเลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คือประเมินแล้วเนี่ยนะหากเห็นว่ามีแนวโน้มสูงที่จะเกิดเหตุ
ภัยขึ้นในพื้นที่ให้แจ้งเตือนประชาชนได้

อันนี้เป็นการเตรียมพร้อมรับมือล่วงหน้าในการแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่
ให้ดูแลประชาชนด้วยค่ะคุณผู้ชม